อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์ เสีย โอ้
อะไรเนี่ยข่าวสารบ้านเมืองเยอะแยะมากมาย
แล้วเนี่ยมาเจอเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ค่าใช้จ่ายอะไรจะขึ้นนะเรื่องของอารมณ์อย่าได้ขึ้น
เพราะอากาศเนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแน่นอนตรวจสอบกันแบบนี้เป็นประจำแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะวันนี้จะเตือนคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับท่านใดนะที่อยู่ภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออกยังคงต้องเผชิญกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น
ก็จะส่งผลทำให้เกิดฝนตกและก็ฝนตกหนักหลายพื้นที่รวมถึงคลื่นลมแรงกันด้วยนะคะ
ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังค่ะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ออกประกาศเตือนออกมาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดก็เป็นฉบับที่หกแล้วนะคะที่ทำให้เราได้เห็นนะคะถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
นี่ค่ะกลุ่มเมฆนะคะที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันรวมไปถึงอ่าวไทย
จะสังเกตว่าเนี่ยค่ะสีส้มเข้มเนี่ยเกิดขึ้นประปราย

สิ่งที่ต้องตามมาก็คือเรื่องของการเฝ้าระวัง

พื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดภัยธรรมชาตินะคะ
ส่วนทางตอนบนรวมถึงตอนกลางของประเทศ
จะมีฝนเกิดขึ้นมากกว่าเดิมเล็กน้อย
แต่ว่าบางพื้นที่โดยเฉพาะแถบภาคกลางภาคอีสานก็ยังคงจะต้องรับมือกับภาวะภัยแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงในระยะนี้ค่ะ
โดยรวมแล้วนะคะภาคเหนือมีฝนตกเพียงร้อยละสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
จังหวัดในแถบภาคตะวันตกของภาคนะคะอย่างเช่นแม่ห้องศรที่ยังมีฝนประปรายลงมาเล็กน้อย
ส่วนภาคอีสานตกไม่แตกต่างกันมากนะคะร้อยละสามสิบของพื้นที่
แถบตอนล่างของภาคมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
ส่วนภาคกลางค่ะฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนภาคตะวันออกค่ะฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสี่สิบนะคะ
คลื่นจะมีโอกาสสูงสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองมากหน่อยร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะไล่มาทั้งแถบ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เจ้าเดิมนะคะตั้งแต่ระนองไล่ลงไปถึงสตูนค่ะ

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนอง
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ร้อนบ้างฝนบ้างบางพื้นที่นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าคนกรุงตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะ
เพราะว่าทางกรทมเนี่ยเขาก็จะปรับอัตราการเก็บขยะรวมถึงค่าขนแล้วก็ค่ากำจัดขยะจาก ยี่สิบ บาทเป็น แปดสิบ บาทนะคะคุณผู้ชม
ก็ต้องทำใจคุณผู้ชมเขาไม่ได้ปรับมาตั้งสิบสี่ปีแล้วเขาเก็บเงินเยอะไปก็ให้

มีใครจะฝากทิ้งไหมเอามาทิ้งเลย